ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกันความรักที่ยังโสดเฉิดฉาย
กำลังมีเสน่ห์สะดุดใจใครให้ก้าวมาผัวพัน

คนมีคู่รักเริ่มมีอุปสรรคจากผู้ใหญ่ฝ่ายตรงข้าม
คนมีครอบครัวระวังมีปากมีเสียง
สุขภาพระวังอาหารผิดสำแดงท้องร่วงท้องเสีย
คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวจากอาหารทะเล

การเงินมีรายได้จากลาบลอยหรือมีโชคโดยไม่ต้องเสี่ยง
ได้ของขวัญของกำนันแต่ระวังจะได้ไม่เต็มจำนวน
ลูกหลานทำให้ได้หรือเสียผลประโยชน์
การงานจะมีคนต่างเพศเข้ามาร่วมงานมีอิทธิพลต่อการทำงาน
ที่วางแผนย้ายงานจะได้สมหวังที่ลาพักร้อนหรือไปเรียนต่อจะสมหวังแน่นอน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์